การนำยางพารามาใช้เป็นส่วนประกอบและวัตถุดิบสำคัญในการสร้างถนน
หรือว่าเป็นถนนยางพารานี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ
ในการที่จะส่งเสริมปริมาณการใช้ยางพารา
และอาจทำให้ราคายางพารานั้นขยับปรับตัวมากยิ่งขึ้น
แต่แนวทางนี้ข้อเสนอแบบนี้ก็ยังคงมีปัญหาและมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
จะเป็นปัญหาอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ทางหลวงหมายเลข สามสองหกหนึ่ง เลียบคลองสิบ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี

เป็นถนนอีกเส้นที่นำยางพารามาผสมในการทำถนน
โดยมีระยะทางประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร
จุดนี้นะคะคือจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างผิวทางที่ถูกเสริมด้วยแอสฟัลต์คอนกรีตผสมยางพารา
และผิวทางแบบแอสฟัลต์คอนกรีตธรรมดาค่ะ
ซึ่งจะสามารถสังเกตได้ว่าผิวทางแบบที่นำยางพารามาผสมนะคะ จะมีความหยาบมากกว่าค่ะ
ทำให้สามารถต้านทานการลื่นไถลได้ดีกว่าค่ะ
นอกจากจะต้านทานการลื่นถลายได้ดีกว่าถนนธรรมดาแล้ว
ถนนที่ทำด้วยยางพารายังมีอายุการใช้งานผิวทางได้ยาวนานกว่าถนนยางมะตอย หรือแอสฟัลต์คอนกรีตธรรมดาประมาณ สอง ปี
โดยมีอายุการใช้งานรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ปี
เพราะสามารถรับน้ำหนักการจราจรได้สูงกว่า มีความต้านทานการแตกร้าวจากความล้ามากกว่า และมีความต้านทานรอยร่องล้อได้ดีกว่า
แม้จะมีคุณภาพดีแต่ถนนที่ทำด้วยยางมีต้นทุนสูงกว่าโดยแพงกว่าถนนทั่วไปประมาณร้อยละสามสิบจึงเป็นข้อจำกัดในการก่อสร้าง

เหมาะสมกับสภาพการจราจรที่หนาแน่น
หรือมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านประจำ
คราวนี้ถ้าเราจะต้องมาเป็น เอายางพาราไปผสมเนี่ย

ทำให้อาจจะผลผลิตอาจจะสั้นลง
ถนนยางพาราเป็นหนึ่งในทางเลือกที่รัฐบาลส่งเสริม
เพื่อเพิ่มการใช้ยางพาราภายในประเทศ

กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
มีแผนก่อสร้างถนนด้วยยางพารา
รวมระยะทางประมาณ เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตร
ซึ่งระยะทาง เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตร
เทียบได้กับระยะทางจากเหนือสุดประเทศไทย
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้ประมาณสองรอบ
แต่เมื่อคิดเป็นปริมาณยางพาราที่ใช้ตามแผน
จะใช้ยางพาราเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าตัน
เมื่อเทียบกับผลผลิตยางพาราในประเทศ
ที่ออกมาปีละกว่า สี่ ล้านตันแล้ว

จะมีสัดส่วนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เท่านั้น
การใช้เป็นส่วนผสมเพียงเล็กน้อยในการสร้างถนน
และถนนที่ได้มีอายุการใช้งานยาวนานถึงสิบปี
โดยมีราคาสูงกว่าถนนทั่วไปร้อยละสามสิบ
จึงทำให้การสร้างถนนยางพารา
ไม่ใช่ทางออกที่รัฐบาลหวังพึ่งพา
เพื่อดูดทรัพย์ผลผลิตยางพาราในประเทศ
และส่งผลให้ราคายางพาราสูงขึ้น